ที่นี่มีหินหินทรายลักษณะคล้ายแมวน้ำอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของอุทยานไปแล้วจ้า
หินแมวน้ำน่ารักด้วยบอกเลย
ตามมานะคะภายในอุทยานแห่งชาติน้ำพองอยู่ที่ตำบลโคกงามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
หินทรายขนาดใหญ่เนี่ยลักษณะคล้ายกับแมวน้ำเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตั้งชื่อแมวน้ำเป็นชื่อหินนี้ไปเลย
หินแมวน้ำอุ๋งอุ๋ง
เดี๋ยวอุ๋งอุ๋งด้วยเหรอ?
อุ๋งอะเวลาเรียกอุ๋งอุ๋งจะนึกถึงแมวน้ำไง
เด็กจะได้รู้เนี่ยอุ๋งไหม
มุมนี้เหมือนเลย
แล้วนอกจากว่าจะมีหินทรายที่ลักษณะคล้ายแมวน้ำแล้วนะคะ
ยังมีหินอื่นเรียงรายอยู่ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
หินช้างสีอีกมากมายเลย
รอต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมอยู่นะจ๊ะ
หินช้างสีก็ถือว่าเป็นไฮไลท์การท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติน้ำพอง
เป็นหินทรายขนาดใหญ่ที่ถูกพบร่องรอยโครนดินและขนช้าง
ที่เกิดจากการเสียดสีเสียดสีผิวหนังของช้างป่าคุณ
จนกลายเป็นที่มาของชื่อหินช้างศรี

ก็เลยเป็นชื่อหินช้างสีอะค่ะ
เกิดจากการเสียดสีผิวหนังของช้างป่า
เห็นไหมมันก็จะมีร่องลอยของขนช้างอะไรอย่างนี้
ให้เดาพฤติกรรมมันนะมันคันนะป่ะเอาตัวไปสี
เป็นไปได้อย่างที่เราเคยเห็นพฤติกรรมของสัตว์นี่แหละนะคะ
และระหว่างทางก็ยังมีก้อนหินตั้งเรียงรายสองข้างทาง
จนเป็นแบบว่าลักษณะคล้ายกับถ้ำอุโมง
รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เป็นสายมูเขาก็จะรู้กัน
แล้วก็จะนำก้อนหินขนาดต่าง
มาตั้งบนโขดหินขนาดใหญ่เล็ก

เขาเชื่อว่าจะโชคดีเท่านั้น

ใครสนใจจะไปเที่ยวชมศึกษาเส้นทางธรรมชาติ
อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะคะก็ติดต่อไปได้นะคะ
อุทยานเปิดให้เข้าชมตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่ง
ค่าบริการค่ะคนไทยผู้ใหญ่ยี่สิบบาทเด็กสิบบาท
ชาวต่างชาติผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทเด็กห้าสิบบาท
รถยนต์รถจักรยานยนต์ค่าเข้าจอดคันละสิบบาท
สอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลย

ติดต่อเจ้าหน้าที่เข้าไปได้โอ้ตรงนี้เหมือนทะเล

มองไปแบบ สวยแล้วได้เห็น